สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
หลายคนก็คงจะพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเมื่อวานกับผลการแข่งขัน

สำหรับการมารับงานขัดตาทัพของโค้ชโชคโชธวีพรมรัฐ
กับทางโค้ดต่วยศิริษักยอดญาติไทย
ผลงานของทีมไทยในสองเกมที่เหลือจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าเราย้อนไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่เกิดฟ้าผ่าครั้งใหญ่
อย่างที่ทั้งสองท่านบอกหน้านี้ครับก่อนหน้านี้
ก็คือว่าหลังจากจบเกมไทยกับอินเดียนะครับเราแพ้ขาดลอยแน่นอน
แพ้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าเรื่องของการแก้เกมต้องแท็กติกมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่ก็รับไม่ได้
ทำให้สุดท้ายแล้วต้องมีแถลงการออกมาครับในช่วงประมาณสักตีสี่กว่าตีห้าเนี่ยนะครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็
เขียนข้อความแบบนี้ออกมานะครับผ่านทางสื่ออย่างเป็นทางการของสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อปลดมิโรวานรายเยวัชออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
โดยมีใจความสำคัญบางช่วงบางตอนว่าสมาคมเนี่ยขอประกาศยุติสัญญาการทำหน้าที่ของรายวัชพร้อมกับทีมงานสตาฟบางส่วนแล้วก็ประกาศแต่งตั้งให้กับโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับ
ทันทีเบื้องต้นครับทีมงานที่ไม่โดนปลดเนี่ยนะครับ
ก็คือไปสองคนก็คือรายวัชไปกับทางเนนาด
นิน่าเป็นล่ามส่วนตัวของรายวัชอยู่แล้วนะครับไปไหนไปด้วยกัน
ก็ไปสองคนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็จะมีอ่า
ซาซ่าโทดิชนะครับโค้ชผู้สาประตูนะครับอ่า
มีในบอยซ่าสตาร์เมนโควิชนะครับโค้ดฟิตเน็ตแล้วก็
ฮูริโอยาเนสนักวิเคราะห์เกมชาวชิลีนะครับ
รวมถึงผู้ฝึกสอนที่เป็นคนไทยทั้งหมดครับก็จะประสานงานกันก่อนนะครับ
กับสองเกมที่เหลือ สำหรับ เรื่องของรายวัชเนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนครับผลงานของเขากับทีมไทยในหนึ่งปีแปดเดือนครับ
มารับงานต่อจากซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็ผ่านการสัมภาษณ์นะครับของทีมงานฝ่ายเทคนิคของสมาคมที่นำโดย
ตัวนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับพลตรวจเอกสมยศนะครับ
คุณพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็โค้ชเฮงวิทยาลาวหากุลประธานเทคนิคในเวลานั้น
ก็มีหลายคนส่งโปรไฟล์เข้ามาสุดท้ายถูกใจรายวัชนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากันภารกิจสำคัญก็คือ
การพาทีมลุยศึกบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมโซนเอเชียที่เหลืออยู่ตอนนั้น
มีโปรแกรมอีกสามนัดในช่วงแรกเนี่ยสัญญาระยะสั้นหนึ่งปี
แล้วก็มีการประกาศขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะครับ
หนึ่งปีครึ่งเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองครับ
โดยเอาชนะจุดโทษเบราดูสในนัดชิงชนะเลิศ
ก่อนที่จะพาทีมเก็บจะชนะในเกมอุ่นเครื่องเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็พาทีมนะครับตกรอบรองของศึก
ล่าสุดเนี่ยนะครับที่เสมอกับมาเลเซียแล้วก็แพ้ด้วยกฎประตูทีมเยือน
ถึงแพ้อินเดียล่าสุดในเกมเอเชียนคลับ
รายวัชนั้นฝากผลงานกับทีมไทยไว้ทั้งหมดนะครับยี่สิบนัด
ชนะแปดแพ้ห้าเสมอเจ็ดยิงไปสามสิบเอ็ดประตูแล้วก็เสียไปยี่สิบเอ็ดประตูครับ
ประเด็นสำคัญที่รายวัชนั้นถูกวิจารณ์ก็คือการเล่นเกมรับมากจนเกินไป
ตั้งแต่สมัยที่เขาคุมทีมชาติกาหน้า
โดยตอนนั้นก็มีสื่อนอกเคยวิภาควิจารณ์นะครับตอนที่ไปรับงานคุมทีมชาติแอลเจเรียด้วย
บอกมีข่าวว่าเขาจับผู้เล่นหลายคนไปเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัด
เช่นการจับผู้เล่นปีกไปเล่นเซ็นเตอร์ฮาฟรวมถึงมีปัญหากับอิสลามซูลิมานี
นักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมรวมถึงริยาทมาเรสด้วย
จนนักเตะทนไม่ไหวก็ไปพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลของแอลเจรียสุดท้ายเนี่ย
เขาก็คุมทีมได้เพียงแค่สองนัดนี่คือตามข่าวที่ออกมา
เขาก็บอกว่าจริงแล้วมันก็มีการแทรกแซงเข้ามาด้วย
ทำให้เขานั้นไม่สบายใจในการทำงาน
เรื่องของการเล่นที่ดูแล้วเนี่ยเน้นเกมรับเป็นพิเศษ
แล้วก็เกมรับมันก็ดูเสียประตูง่ายด้วย
โดยเฉพาะแมทที่ถูกวิจารณ์มากก็คือเกมที่เสมอมาเล สองสอง ตกรอบอาเซียนคัพนะครับคาบ้านของตัวเอง
ซึ่งก็เน้น เกมรับมากจนเกินไปนะครับสุดท้ายเราก็ไม่ได้สกอร์ที่ต้องการ
แล้วก็เรื่องของการเสียประตูเนี่ยเน้นย้ำกันก่อนอันนี้หลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งในเกมเมื่อวานนะครับก็ทำให้เราได้เห็นเลยครับว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงในเรื่องของการแก้เกมแล้วก็แท็กติก
ส่วนแมตช์กับอินเดียที่เราพูดกันแล้วเนี่ยคือการจับผู้เล่นที่ไม่ถนัดในตำแหน่งที่เขาเล่นมาเนี่ยไปเล่นมันก็มีผลกับเกมจริงๆนะครับ
ส่วนช็อตที่เป็นช็อตที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือการเปลี่ยนเอาชนาธิปสรงกระสินธ์ออกแล้วก็ส่งศิโรจน์ฉัตรทองลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับทั้งที่ทีมไทยกำลังตามหลังอยู่นั่นเองครับ
คราวนี้เราพูดเรื่องของเส้นทางนะครับที่เหลืออยู่อีกสองเกมว่าเรามีโอกาสไหมที่เราจะผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปได้นะครับ
ในทางทฤษฎีนั้นเป็นไปได้ปฏิบัตินั้นก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่เช่นกันถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ผมเชื่อว่านักเตะไทยนั้นน่าจะรวมตัวต่อสู้กันต่อนะครับ
ยังเหลืออีกสองเกมในมือคือเจอกับบาเรนและก็ ยู เอ อี เจ้าภาพ ซึ่งโอกาสในการเข้ารอบเป็นแบบนี้ครับในทางทฤษฎีครับหากไทยสามารถเก็บสี่คะแนนเหนือทีมเหล่านี้ได้นะครับไทยจะมีโอกาสเข้ารอบสูงในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าโชคดีกว่านั้นครับอาจจบที่สองของสายด้วยเนื่อง